คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งสาวที่สวยไม่แพ้กันเลย
นั่นก็คือน้องเอสเตอร์สุปีรีลานะคะ
เราขยับมาอัปเดตข่าวคราวของเธอกันหน่อย
ล่าสุดค่ะมีเรื่องราวดีมาฝากกันอีกแล้วนะคะ
คือน้องได้ช่วยร่วมบริจาคชุดตรวจโควิด
ให้กับสภากาชาติไทยเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมาค่ะ
ในสถานการณ์ที่ตอนนี้โอ้โหคุณผู้ชมต้องบอกว่า
บ้านเมืองมันเดือดร้อนจริงนะกับโรคระบาดแบบนี้
แต่น้ำใจของคนบันเทิงยังมีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
จำนวน สองพัน เทสมูลค่า สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท

งานนี้ก็ได้มีโอกาสอัปเดตชีวิตช่วงนี้ของน้องกันหน่อยนะคะ
อย่างเช่นความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มเคนภูมิ
คือหลายคนแอบลุ้นว่าเอ๊ะวาเลนไทยปีนี้
สองคนเขาเตรียมจะเที่ยวกันที่ไหนหรือเปล่า
หรือว่ามีแพลนจะไปดินเนอร์เตอร์ไพรส์ฉลองวันแห่งความรักแบบไหน
รวมไปถึงข่าวว่าเอสเตอร์กับเคนเนี่ย
จะมีละครเล่นด้วยกันเอ้าจริงหรือเปล่า
ฟังทั้งหมดนี้จากปากของน้องเอสเตอร์กันเลยจ้า
รู้จักกันมากแล้วอยู่ดีวันหนึ่งต้องมาทำงานร่วมกัน
หนูคือจะรู้สึกว่ามันแปลกค่ะ
ขอให้รู้จักแค่ในพาร์ทของแบบชีวิตประจำวันดีกว่า

แต่ถ้าทำงานร่วมกันเล่นละครอาจจะยากนิดนึงค่ะ
วันวาเลนไทน์แบบอยากฉลองฉลองอะไรอย่างนี้ไหม ไม่

ไม่มีก็ไม่มีมีก็แบบอ๋อขอบคุณค่ะอะไรอย่างนี้
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องธุรกิจนะอัปเดตเรื่องหัวใจไปแล้ว
เรื่องร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบตั้งแต่เปิดมาจะสามปีกว่าแล้ว
เอสเตอร์บอกว่าโอ้โหถึงแม้มันจะเหนื่อยนะแต่ก็ขอสู้ต่อ
คือเข้าใจแหละว่าทุกอย่างมันมีขึ้นมันมีลงเป็นธรรมดา
ส่วนเรื่องคดีค่ะก่อนหน้านี้ที่เธอแจ้งความว่า
แอปหลอกขายของจ้างเป็นพรีเซนเตอร์นั้น
ตอนนี้เจ้าตัวบอกว่าให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตยังอยู่ในช่วงสืบคดี
หากมีอะไรอัปเดตเจ้าหน้าที่คงจะเรียกให้ไปรับทราบนั่นเองนะคะ
อัปเดตกันแบบว่าครบทุกอย่างเลย
ทั้งเรื่องความรักเอ่ยทั้งเรื่องคดีความทั้งเรื่องธุรกิจ
และที่สำคัญคือกำลังจะมีละครให้เราได้ติดตามกัน